เรื่องราวต่อไปนี้ถ้าใครเคยตั้งคันเคยคลอดบุตรคงจะทราบดีว่าอาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคน
คุณแม่คนนี้อายุสามสิบสามปีเธอตั้งคันลูกคนที่สองเธอปวดปัสสาวะก็ไปเข้าห้องน้ำ
แต่สิ่งที่ออกมาคือลูกของเธอคุณผู้ชมทารกในครันซึ่งอายุคันหกเดือนเท่านั้น
สิ่งที่คุณแม่ทำคือคุณหมอยังไม่มาคุณแม่ต้องเอาปากคุณแม่ดูดน้ำค่ำออกจากปากลูก

ดูสิครับคุณผู้ชมคือกู้ภัยมาแล้วนะ
ระหว่างที่รอคุณหมอมาช่วยทำเนี่ย
ก็ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรอายุคันหกเดือนเอง
ใช่คือน้ำคร่ำเนี่ยเคยคุยกับคุณหมอสูตินรีเวชเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าการที่คลอดโดยที่น้ำคล่ำแตกเนี่ยนะ

ถ้าเกิดว่าน้องสำลักน้ำคล่ำเนี่ยมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะ ติดเชื้อในสมองนะเพราะน้ำสำลัก
ยิ่งอายุคันแบบนี้หกเดือนก่อนกำหนดยิ่ง
ยิ่งแบบภูมิต้านทานยังแบบโอ้โหต่ำมากเลยแหละ
แล้วปอดอะไรอย่างนี้ ยังไม่สมบูรณ์

ประทับใจเหมือนกันแหละแต่ก็เป็นห่วงทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับ
อันนี้คือวินาทีสำคัญเลยที่คุณแม่เอาปากตัวเองเนี่ย
กบปากลูกแล้วก็ดูดน้ำค่ำออกมาจากปากของลูกน้อย
เพื่อช่วยให้ลูกนั้นหายใจต่อไปได้
ตอนนั้นคุณหมอยังเดินทางมาไม่ถึงบ้าน
ตอนแรกคุณแม่เขาใช้สลิงก่อน

ดูดน้ำคร่ำออกมาจากปากลูกแล้ว
ก่อนจะใช้ปากตัวเองช่วยดูดอีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นกู้ภัยก็เลยใช้นิ้วกดที่อกของทารก
แล้วก็กระตุ้นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้คุณแม่ที่คลอดทารกออกมาเขาบอกว่า
อายุสามสิบสามปีชื่อว่าคุณอรไทยนะ
เธอมีลูกแล้วหนึ่งคนลูกชายที่นั่งอยู่ข้างเนี่ย
แล้วท้องนี้เป็นท้องสองตั้งคันได้หกเดือน
แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานเธอปวดท้องจะเข้าห้องน้ำปวดปัสสาวะ
ว่างั้นเถอะปรากฏว่านั่งนั่งอยู่อ้าวลูกออกมาซะอย่างนั้นครับ
เป็นทารกเพศชายตอนแรกตกใจมากเลยนะฮะ
คือหายใจไม่ทันเลยนะหลังคลอดออกมานี่หายใจก็ ค่อนข้างจะตกใจนะฮะ
จนกระทั่งคุณหมอเดินทางมานะฮะ
ก็คือน้องเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรนะฮะ
ซึ่งก็มีการซักอาการจนทราบข้อมูลสำคัญว่าท้องนี้คุณแม่ไม่ได้ฝากคันเอาไว้
อันนี้ปัญหาสำคัญเลยไม่ได้ฝากคันนะฮะเออหกเดือนแล้วด้วยนะฮะ
คือหมอก็เลยต้องช่วยกันตัดสายสดือก่อนแล้วก็รีบให้ออกซิเจนกับเด็กทารกนะฮะ
เพราะว่าอาการค่อนข้างจะห้าสิบห้าสิบในขณะนั้น
แล้วก็พาทั้งแม่ทั้งลูกนั้นไปส่งโรงพยาบาลครับ
ล่าสุดเด็กอาการปลอดภัยคุณผู้ชมข่าวดีนะฮะ
ทารกน้อยคนนี้คลอดออกมาได้ในวันที่สี่เดือนสามปีหกสี่เวลาสิบสี่นาฬิกาพอดิบพอดีครับ
ที่บ้านพักตำรวจอยู่ที่จังหวัดชนบุรีแหมเอาสักหน่อยแล้วกันนะฮะบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะตองหนึ่ง
ทับหนึ่งสองห้านะฮะขอให้เด็กคนนี้โตมาแข็งแรงนะเพราะอายุคันแค่หกเดือนเท่านั้นเองคลอดก่อนกำหนดนะครับ
โตมาแข็งแรงแล้วก็เป็นอภิชาตบุตร เอ๊ะทำไมบ้านเลขที่เขียนยี่สิบทับสามสิบสองนะฮะเออ อะผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะฮะ เลขอาจจะเคลื่อน
อีกหนึ่งเหตุการณ์ อีกหนึ่งเหตุการณ์นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสามสิบสอง อีกเหตุการณ์หนึ่ง ตำบล พานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ อ๋อ อีกหนึ่งเหตุการณ์แล้ว ใช่ไหม อ่า ครับ
นางสาวสุพัดดามานาคประดับอายุ สามสิบสาม ปีท่านนี้ค่ะเธอคลอดลูกสาวชื่อว่าน้องมีนาเกิดเดือนมีนาไงน้ำหนักอายุตัวนะคะ ครับ
อายุของน้องเนี่ยน้ำหนักของน้องเนี่ยก็คือ สามพัน กับห้าสิบกรัมน้องออกมาอย่างกระทันหันในห้องนอนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวน้องทั้งแม่ทั้งน้องส่งโรงพยาบาล

ทราบว่าคุณแม่ท่านนี้เธอตั้งคันครบเก้าเดือนแล้ว
แล้วก็มีกำหนดจะคลอดน้องวันที่หนึ่งมีนาคม
คือตั้งใจว่าจะไปคลอดที่โรงพยาบาลเองตามธรรมชาติ
กระทั่งเมื่อวานนี้คุณแม่ปวดท้องเหมือนจะคลอดคุณ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่า

ถ้ายังไม่เปิดแบบนี้กลับบ้านไปก่อนนะครับคุณแม่
แม่ก็เลยกลับมาที่บ้านมารอดูอาการ
ปรากฏว่ามาถึงบ้านไม่ถึงสามสิบนาทีเท่านั้นแหละค่ะ
อาการที่ส่งสัญญาณออกมาบอกปวดท้องเหมือนจะคลอดเหมือนจะคลอด

ควรจะระมัดระวังตัวเองว่าจะสามารถคลอดออกมาได้สัก

คือจริงแล้วคุณหมอบอกว่า
เอาแบบเต็มที่เลยนะเด็กปลอดภัยชัวร์เลย

อ่า นับเป็นสัปดาห์แบบนี้เนาะ นะคะ นับเป็นสัปดาห์
แต่ว่าเก้าเดือนก็ยังอนุโลมได้นะคะ
แต่แบบเอาแบบชัวร์เลยนั่นแหละก็ประมาณสิบเดือนพี่เบิร์ต
โอ้โห แต่นี่ก็ก่อนมากนะ ไอ้ข่าวเมื่อสักครู่เนี่ย นะฮะ สิบเดือนนะ ใช่
แต่ว่าเคสนี้ที่ชนบุรีเนี่ยคลอดเก้า
เดือนเก้า เดือนเนี่ย คือเด็กแข็งแรงแล้วรอดปลอดภัยแล้วนะคะอืม อืมอืมฮะ
ปรากฏว่านี่มาคลอดที่บ้านเลยนะคะทั้งแม่ทั้งลูก
ปลอดภัยแข็งแรงดีนะคะ
คนเป็นแม่นี่สุดยอดจริงนะใช่คนเป็นแม่นี่สุดยอด

ไม่ใช่เขาเป็นคนผิดปกติหรือว่าเป็นคนป่วยนะ
ก็เป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละแต่ว่าคุณแม่ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะคะ
ตั้งคันแล้วอย่าเดินเยอะอย่าทำงานหนักนะอย่าแบกของหนัก